มาดูกระแสชัดชาติฟีเวอร์กันหน่อยนะคะ
หลังจากที่กรกตรับรองเป็นผู้ว่าคนที่สิบเจ็ดลำดับที่ยี่สิบของกรุงเทพ
มหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ข้าราชการกอทมส่งเสียงเชียร์กระหึ่มกำลังใจล้นรับชัดชาติ
นึกว่าดาราเกาหลีไปกรทมเมื่อวาน

โอ้โหคนออกมาให้การต้อนรับฮึ่มเลยค่ะ

เพราะเราจะให้พวกเราเดินไปด้วยกัน
นั้นก็ ผมว่าง่ายคือ

ผมว่าหลักการของเราคือมีอะไรพูดกัน
ถ้าผมทำอะไรไม่ไม่เหมาะบอกได้

แล้วผมเองก็เป็นคนใหม่ของกรทม.

ดูเป็นกันเองแล้วดูข้าราชการเขา

เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง

คือ ยังไม่ได้ทำงานด้วยหรอก
แต่ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราจะทำงานกับคนนี้แล้วมีความสุข

ใช่ค่ะ แล้วงานมันจะออกมาดีด้วย
ใช่ค่ะดูดูจังหวะนี้นี่สไลด์ตัว
แล้วเมื่อวานนี้ใส่ไทยเขียวไทยเขียวเหนียวซับ
เหนียวซับให้คนไทยหลายคนเลยนะคะ
เพราะตัวเลขของอาจารย์ชัชชาติเนี่ยโอ้โห
หลายคนไปซื้อตามเนี่ยหลายเลขมากนี่นี่ค่ะ
จังหวะที่มีการเปิดตัวทีมงานนะคะ
แล้วก็ทีมที่ปรึกษาด้านหลังของท่านนี่แหละค่ะ
จังหวะนี้แหละค่ะที่มีโอกาสได้มีการพูดคุย
ข้าราชการของกรุงเทพมหานครนะคะ
หลายคนนี่มารอพบตัวจริงเสียงจริงนะคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้เห็นบรรยากาศ

โอ้โห คนออกมาให้กำลังใจตะโกนเรียกอาจารย์ชัดชาติ

เพราะบางคนไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงตัวอาจารย์ชัชชาติไง
แล้วสื่อก็ถามด้วยว่าต้องเรียกผู้ว่าไหมคะ

เรียกผมว่าอาจารย์เหมือนเดิมนะคะ

ผมไม่ใช่เจ้านายผมคือเพื่อนร่วมงาน

คุณชัชชาติก็มีการแถลงเปิดตัวทีมผู้บริหาร

ก่อนที่จะร่วมพิธีมอบหมายงานให้กับ
มีการมอบหมายหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

กฎเหล็กห้าข้อในการทำงาน

ข้อที่หนึ่งมีอะไรให้พูดคุยกัน
หากผู้ว่าทำอะไรไม่เหมาะ
ให้บอกได้ต้องเป็นการสื่อสารสองทาง
ใช่ค่ะไม่ใช่แบบสั่งอย่างเดียวจากบนลงล่าง
คุณมีหน้าที่ปฏิบัติคุณก็ปฏิบัติไป

สะท้อนการทำงานกลับมาด้านบนได้ด้วย

ข้อ๒อันนี้เออข้อ๒

ความโปร่งใสสุจริตต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง

ผมจะไม่ทนการทุจริต
จะมีความยุติธรรมในการแต่งตั้งโยกย้าย
บางคนนี่โอ้โหปากดีได้ดีไง

ผมจะไม่ทนต่อการทุจริต
จะมีความยุติธรรมในการแต่งตั้งโยกย้าย
ข้อที่สามส่วนตัวเนี่ยอาจารย์บอกว่า

บางทีเดี๋ยวผู้ว่าอาจจะมาถึงสารวาการกรุงเทพเนี่ย

แล้วคนอื่นอย่างนี้ต้องมาหกโมงเช้าหรือเปล่าเนี่ย

เอาตามกิจวัตรประจำวันที่แต่ละคนเคยทำมา

เพราะท่านเองตื่นเช้ามาวิ่งไง
พอวิ่งเสร็จปุ๊บก็อาจจะไปอาบน้ำแล้วก็มาทำงานเลย
เห็นท่านบอกว่าคือบางคนเนี่ยเขาก็มีลูกไง
อาจจะต้องไปส่งลูกโรงเรียนก่อน

เอาเฉพาะคนที่จำเป็นไม่ต้องตาม

ถ้ามารับนะเวลาถ้ามาแล้วผมเจอหน้านะ

หน้าที่คุณคืออะไรแล้วตอบไม่ได้นะ

ป้ายชัดชาติเนี่ยไม่ต้องมี

คือเอาผลงานเป็นตัวประชาสัมพันธ์แทนค่ะนะคะ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้สึกยังไงคะ

แต่ข้าราชการกรุงเทพบอกว่ารู้สึกชื่นมื้น
แล้วก็เห็นดูหน้าตาสดใสกันทุกคน

มีนักข่าวของต่างประเทศมาถามท่านด้วย
ท่านวิ่งไปฟังคำถาม

ภาพนี้คลิปนี้มีแต่คนแชร์ในทวิตเตอร์

เดี๋ยวคนกรุงเทพก็จะเป็นคนคอยดูผลงานของท่านนี่แหละ

ทีนี้นอกจากว่าท่านชัดชาติ

จากอาจารย์ชัชชาติจะไปทักทายข้าราชการ

ให้โชคด้วยเพราะว่าเลขที่เกี่ยวเนื่องกับ

รถที่ใช้ตอนเดินทางหาเสียงช่วงเลือกตั้ง ค่ะ

นสี่ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหก นี่แหละฮะนี่มันไปตรงกับรางวัลเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง

ต้องมุดลงดินอย่างเดียวนะ เออ

ป้ายธรรมเนียบผู้ว่ากรุงเทพ

เลขตัวเออเลขตัวนี้มันตรงกับ

สองศูนย์นี่แหละ ยี่สิบชัชชาติสิทธิพันธ์ เออ ครับ

คนที่สิบเจ็ดของคุณชัดชาติก็ตรงกับ

แปดหนึ่งเจ็ดพูดตั้งแต่วันแรกเลยพอชนะ

หาไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ซื้อ หาไม่ได้จริง

ไม่มีจริงนะคะเรียนก็ไปหาเหมือนกันนะคะ

รู้ว่าเลขที่เกี่ยวกับคุณชัดชาติเนี่ย

ท่านอาจารย์ชัชชาติท่านก็บอกว่าดีใจด้วย

อย่าไปยึดติดมากเดี๋ยวจะเดือดร้อน
ก็คืออย่าไปทุ่มมันกับมันเยอะนะคะ
ให้ตั้งใจขยันทำมาหากินด้วยกัน

ท่านมองทุกอุปสรรคเป็นโอกาส

เพราะว่าเหลืองบให้บริหารเท่าไหร่คะ

แต่ว่าก็ให้โอกาสท่านทำงานก่อน

อะไรไม่ดีก็แนะนำกันไป

กับการเห็นภาพข้าราชการกรทม.